รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

นี่คือรายการเกมโชว์ที่คุณจะต้องสั่นไปทั้งตัว

ในรายการศึกวันทรงตัว
กติกาเราก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่ตอบว่าถูกหรือผิดเท่านั้นเองคุณ

ค่นี้เองแต่ต้องใช้การประคองสติ
และคุณจะต้องมีความชำนาญในด้านการทรงตัวด้วย

แล้วนี่ครับบอกได้ว่าผู้ร่วมศึกของเรา
จะต้องมาท้าชนเครื่องเล่นของเรา
แน่นอนที่สุดนะฮะสามเครื่องเล่นรออยู่นะครับผม

ฝีปากกล้าอายุเหลือไม่เท่าไหร่ เพราะว่า เฮ้ยทำไมอะ
เขาแก่แล้ว ครับผม ไม่เกินปีหน้าก็ได้เบี้ยยังชีพแล้ว นะฮะ ครับผมดีเจขี้งอน โป้ง แก่แล้วเหรอจริงเหรอ อ๋อ จะหกสิบแล้วเหรอ ทำไมขี้งอนน่ะ ดีเจโป้งครับ เชิญ สวัสดีครับลุงครับลุงเหลือกี่ปีฮะ เออ เรียกลุงป้ายเรา
ไม่ปลดประจำการเลย ไม่เจอนาน ยังไม่

ผมขาว

เราต้องบอกกันก่อนของเรานี่คือทีมดีเจ
แนะนำแบบพากย์เสียง เอาละครับและตอนนี้นะครับแม่
และเขามีความสามารถรวมถึงพลังอันสุดยอด
พลัง พลัง โฟร์โฟร์ครับพลังเยอะเงี้ย

เลยพี่ ตีสองตีห้าครับผม กี่โมง โอ้พวกแม่ค้าของตลาดฟังเยอะ
หรือบางทีพวกเด็กเย็บโพงอะ ฟัง

นี่ถ้าไม่เก่าไม่แก่จริงนี่พูดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพงแล้วของพี่โป้งอะ

มาคุยไหม ก็ไหมโทรมีสรุป

บางทีก็สมัยกี้กูไก่สมัยไก่กูกี่ อ่า

โอเคโอเค
ต้องเล่นอะไรแล้วกู หมดกันเลย
เราพักความฮาของดีเจยามไทม์ไว้ก่อน เอา

สั่น โอ้ย มาเข้าที่สวัสดีน้องต้นนะฮะ พี่ตั้งพี่

ตอนนี้ต้นมีมีเพลงครับ แล้วก็มีอัลบั้ม

มาดิ ชื่อเพลงชื่อเพลง ชื่อเพลงรู้ยังสักหน่อยได้ไหมสักหน่อยได้ไหม เธอคงยังไม่รู้

ทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ

เปิดหูและสดับรับฟัง

นัททิวไผ่งามอ่า
ครับผมอยากให้ท่านเปิดง่ามเท้าของท่าน

คือตอนนี้พูดเหมือนเป็นหลืบเป็นไรมากเลย

อย่าเคาะอย่าเคาะไม่ต้องเคาะเดี๋ยวกบเสียงเขามันยัง
เขาจะร้องอยู่

ตากล้องซูมเขา หน้าเลยเขามาเลย

มันยังเหลืออะไรที่จริงอยู่ไหม
ยังเหลืออะไรมันคงอยู่ไหมคงอยู่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว คุณ เอาสิ ลอง ลองลองลอง ลองดิ

เฮ้ยคนอื่นฟังแล้วแบบอยากเต้นอยากอะไรเงี้ย

อะวันนี้ก็
สองทีมจะต้องมาแข่งกัน ในการศึกวันทรงตัวนะฮะ ครับผม

การแข่งขันนะฮะเราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมดสองรอบนะฮะการแข่งขันนะฮะ
รอบแรกนะครับทีมไหนได้คะแนนมากที่สุดรับไปเลยฮะหนึ่งหมื่นบาทครับ

ทีมไหนที่มีคะแนนมากที่สุดรับไปเลย สองหมื่น บาทครับผม

ทีมไหนที่มีคะแนนมากที่สุดมีโอกาสที่จะเข้าไปในรอบโบนัสคูณสองครับ
กติกาในการแข่งขันเกมสถานบั้นท้าย
ผู้แข่งขันจะต้องอยู่บนแท่นให้ได้นานที่สุด

ทีมไหนได้คะแนนสูงสุดในรอบนี้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
มาเลือกหมวดดีกว่านะฮะว่าจะได้หมวดอะไร
ครับผม หนึ่งสองสามสี่ครับทีมพี่โป้งครับ

โอ้ ลองคิดไว้ว่าตัวละครน่ะประมาณไหนเดี๋ยวผมบอกให้
แล้วถ่ายใหม่ได้ไหมขอเลือกใหม่อีกรอบ ไม่ได้ไม่ได้

ต้นเลือกหนึ่ง สองหรือสี่ครับ

เอาสองนะฮะอะสอง
รู้จักเมืองหลวงบนโลกนี้ดีไหมฮะ

ทีมต้นธนสิทธิ์ได้หมวดเมืองหลวง
โฟครับ หมวดตัวละครคำถาม

ในเรื่องสามก๊ก โอ้โห ได้ดู บ้างไหม โอ้โหพี่โป้งถนัดเลยคน จีน
เมื่อกี้เขาพูดถึงเหล้าผีเตี๋ยวหุยเออแล้วก็ยังมีพร้อมครับ
หยุดครับหยุดห้ามพูดนะฮะเอาละฮะพร้อมนะครับ
พร้อมครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว
มันจะไปยากแค่ไหน อ่า ใช้มือจับ ลุย เออ โจโฉตอบถูก อ่า
หูเป่ยตอบ อืม ขงเบ้งตอบ อืมกวนอูตอบ ผิด ถูก ตอบถูกครับผม
อี้หลง ตอบถูกครับผม อี้หลง มันจะไปยากแค่ไหน มันจะไปยากแค่ไหน
มันจะไปยากแค่ไหนล่ะครับผมโอ้โห เรียบร้อยนะครับ
หน้าทิ่มบ่อไปเรียบร้อยโอ้โหดีเจโฟลตร่วงไปแล้วนะครับผม
รู้ตัวหรือยังนะครับว่า bye bye สวัสดี เป็นไง ความรู้สึก
ไม่ได้ฟังคำถามเลยฮะตอบถูกๆผิดๆมั่วๆไป
แต่คุณก็ทำตอบได้ดีนะ ได้ เออเดา ได้ดี โอ้ ยังไม่ถึงสองข้อเลยมั้งเนี่ย
เอาไม่รู้เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน โจโฉล่ะคุณตอบว่า ทีละข้อมา ถูก เออ
ข้อนี้ได้คะแนน หูเป่ยตอบว่า ใช่ฮะไม่ได้เป็นตัวละครนะครับ ผิด
หูเป่ยเป็นอะไรเป็นชื่อมณฑลหนึ่งใน เมืองจีน อ๋ อ อ๋อมณฑลหัว เป่ย

เป็นน้องร่วมสาบานคนรองของเล่าปี่ นะ

ทีมดีเจโป้งนำไปก่อนสี่คะแนน

หน้าดูเครียดมากเลย เป็นไงอะ

ไหนลองทรงตัวบนม้าที่ลองตัวบนม้าสิ
มาไม่ได้นั่งอย่างเงี้ยมา นั่งอย่างนี้ อ๋อ อ๋ออ่าอย่างนั้น

เมืองหลวง ผมกำลังจะบอกเมียหลวง

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว
ลุย ประเทศญี่ปุ่นกรุงเกียวโตตอบ อื ผิดค่ะ
ประเทศออสเตรเลียซิดนีย์ตอบ อืม ผิดค่ะ
ย่างกุ้งห้ามจับนะครับ ประเทศลาวกรุงย่างกุ้งห้ามจับนะครับ
ดูท่าทางมาดีสติพร้อมดูการตอบของน้องเขาชัดถ้อยชัดคำมากๆ
นั่งหน้านิ่ง ตัวตรง ลงไปเลยเออแบบนี้ก็หน้าทิ่มสิครับ ไม่รอด
เฮ้ยทำไป ดีมาก เออ เออทำดีนะทำดีทำดีมากประเทศญี่ปุ่นกรุงเกียวโต ต้องเป็น โตเกียวได้คะแนนนะครับประเทศเวียดนามกรุงฮานอย อ่าถูก ฮานอยถูก แล้ว อันนี้ก็ได้คะแนนนะครับ ประเทศออสเตรเลียซิดนีย์ อ่า ผิดค่ะ โตเกียว อืม เออ อ๋อถูกหนูตอบว่าอะไร อ๋อโอเค อ๋อโอเค ผิดค่ะต้องเป็นแคนเบอร์ราค่ะ รู้ตอบว่า ถูก เออ เฮ้ย เฮ้ย บ้า บออะ ถ้าผมถามอีกข้อหนึ่งประเทศอิรักกรุงแบกแดดจะตอบว่า เออแต่ไม่ได้ คะแนนนะทำไปสี่ข้อสี่คะแนนครับถูก เก่งอะ เชิญ
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน ทีมต้นธนสิทธิ์ทำไปได้สี่คะแนน

เรื่องของการทรงตัวเจไดนี่คุ้นเคยไหมฮะ
โอ้โหฝึกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกฝึกหนีบอยู่พี่ เป็นไง
ฝึกหนีบอยู่ ใช่ปกติไม่ให้หลุดเลยอะเฮ้ย

หมวดละครนะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่สามก๊กแล้วนะ เป็นวรรณคดีไทย ครับ โอ้

กินนารีนะอยู่ใน วรรณกรรมของไทยหลายเรื่องง่ายง่าย

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

แม่มะเมียตอบ ผิดครับ
แก้วหน้าม้าตอบถูกครับ
เงือกตอบ ถูกครับ
งาบจอบ งึบ ผิดครับ
งาบผิดครับ มีไหม
มาจากไหนงิ้มหงอย
โอ้โห ดีเจเจไดสมแล้วที่เป็นอัศวินเจไดว้า
สติมาปัญญาเกิดสุดยอดจริงๆ

แต่ว่าไอ้คำถามที่ว่างาบงึบงิบหงอยอะไร

ผมเห็นคุณแบบกำลังทรงตัวดีเลย

ผมว่าแล้ว โอ้ถ้า แอะแอะ

พองิบหงอยปั๊บผมโดดขึ้นมายืนเลยนะพี่

สีหมอก อะไรนะ อยู่ในละครไทยเรื่อง

มณี ฮะถูกต้องพระอภัยมณี และเงือกงิบงิบ งิบ
หงอย อะไรนะฮะ หงอย อันนี้จากเรื่องแอะแอะครับ แอะแอะแม่จ๋า

ตอนนี้มีเก้าคะแนน

ครับผม อ๋อ ฮะฮะ ครับ ผม มีคน

กรุงนันยางประเทศรองเท้าตอบ

ประเทศเกาหลี เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ขึ้น

ประเทศเกาหลีใต้กรุงโซลตอบ

สาธารณรัฐเช็คกรุงธนาคารตอบ

ดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตตอบ

โอ้โห

ดูหน้าคุณจิตของเราครับเหมือนอั้นอะไรอยู่
เอิบ เอิบ
ชัดๆอีกรอบครับชัดๆ
โอ้ยเห็นแล้วสงสารเครื่องเล่นของเราเหลือเกิน

แต่ก็ยืนหยัดขึ้นมาได้มุ่งมั่นตั้งใจ
ดูท่าครับดูท่าเป็นไงครับเป็นไง
นี่ไงถ้าสวยอย่างนี้
ลงไปเล่นในบ่อเพลินๆก่อนนะครับคุณกรีด

โอ้ยเครื่องค้างเลยอะ

นะฮะ ไม่ธรรมดา
กรุงเปียงยางประเทศเกาหลีเหนือ
ถูก ถูกต้อง ไอ้ข้อต่อได้คะแนน ได้คะแนน

ไม่มีฮะ ไม่มีนะฮะ นันยางไม่ใช่ประเทศนะฮะ เออ ฮะ
ประเทศเกาหลีใต้กรุงโซล ตอบ ได้คะแนนครับ ถูก
สาธารณรัฐเช็กกรุงธนาคาร
ผิด เออนะฮะถ้าเมืองหลวงของประเทศสาธารณรัฐเช็กเนี่ยคือ
คือกรุงปราก พราหาพราหา ครับ
ดูไบ สหรัฐอาหรับอิมิเรตคุณตอบว่า

ผิดเหรอ เออดูไบเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
ส่วนเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์คืออาบูดาบี อาบูดาบี เอาแต่ทำไปเยอะเลยฮะสี่ข้อสี่คะแนน พี่

นนรวมแปดคะแนน ตอนนี้ทีมพี่โป้งนะฮะนำอยู่หนึ่งคะแนน โอ้ยหนึ่งคะแนนไม่มีความหมาย
อะไรอะไร
จ้าลาลาลาลา แล้ว เอ อ

ครับเนี่ย เป็นตัวละครในเรื่องเป่าบุญจินอ๋อ นี่ ปกติดูไหม ดูไหม นะฮะถ้าเคยดูแล้วเปิดศึกวันทรงตัว เคยดูเคยดู ลุย ลุย กงซุนเชอร์เป็นมือขวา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
ทีมดีเจโป้งทำไป สิบเอ็ด คะแนน
ธนสิทธิ์ไม่ยากตามอยู่แค่ สามข้อเองสามข้อเสมอ
ข้อชนะ ห้าข้อ โคตระชนะ
พี่โป้ครับ คิดว่าน้องต้นจะทำได้สักกี่ข้อเท่ากับพี่หรือว่าจะมากกว่า

เพราะว่าผมไปดิวกับทางแผ่นดินไหวภูเขาไฟกาลากาตัวแล้ว
แล้วว้ายยิ้มเจือนๆเหมือนกลัวอะไรสักอย่างนะครับคุณต้น
โอ้โหดูท่าทางจะดีขึ้นตั้งใจตั้งใจนั่นไปซะแล้ว
โถ่เอ้ยต้นธนสิทธิ์หมดกันหมดกันหมดสภาพอามิตาพุทธละคุณผู้ชม
กรุงวานิลาประเทศฟิลิปปินส์

ถูกนะฮะแต่เสียดายว่ากรุงเซียประเทศรังสิต
ตอบไม่ทันนะตกไปก่อนนะพี่ต้นนะ
เลยไม่ได้ไปนะผิด เซียเป็นศูนย์การค้าเกี่ยวกับไอที ฮะ
ได้ไปสองข้อสองคะแนนครับ ทีมต้น
ธนสิทธิ์ทำคะแนนรวมไปได้สิบคะแนน

ทีมของน้องต้นนะฮะทำไปได้สิบข้อสิบคะแนนนะฮะ

ทำไปได้ สิบเอ็ด ข้อรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท

ช่วงหน้าห้ามพลาดครับครับผม